มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะแม่ถึงผมจะเมานะผมดื่มมานะ
แต่ผมก็ยังนับเลขถูกนะพี่ คือเรื่องนี้มันอยู่บนรถแท็กซี่นะครับ ค่ะ
คือหนุ่มคนนี้เขาก็ยึดมั่นบอกว่าเมาไม่ขับก็กลับแท็กซี่ดีกว่า
เขาก็เลยเรียกแท็กซี่เขารู้สภาพตัวเองดีนะครับให้แท็กซี่ไปส่งบ้าน
แต่ปรากฏว่าเขาถูกโชเฟอร์แท็กซี่โกงค่าโดยสารเพราะคิดว่าเขาเมา
ดูสิว่าเขาเถียงกับแท็กซี่ว่ายังไงบ้างให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนะฮะ

จนกระทั่งนะฮะแท็กซี่มาส่งถึงหน้าคอนโดทีนี้ครับแท็กซี่เรียกเก็บค่าโดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่ผู้ชายคนนี้เหลือบไปเห็นที่มิเตอร์มิเตอร์ระบุค่าโดยสารตามระยะทางจริงเก้าสิบเก้าบาท เขาบอกเอ้ยพี่ทำไมอะทำไมพี่เรียกเพิ่มอย่างเงี้ยผมก็เมาแต่ผมก็ยังมีสติผมดูเลขออกนะพี่นะ นี่ครับก็เลยมีการถกเถียงกันนะครับจนในที่สุดนะฮะโชเฟอร์แท็กซี่ก็ยอมขอโทษแล้วก็
ค่าโดยสาร หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะครับเพราะที่เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทจาก เก้าสิบเก้า บาทเพราะอะไรคือต้องมีการจ่ายเพิ่ม ยี่สิบ บาทตามระเบียบของการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันใช่ไหมอันนี้จริงๆผู้โดยสารรับได้แต่ถ้าพี่โชเฟอร์จะเรียกไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะโอ้ยผมยังดูตัวเลขออกนะพี่ผมไม่ได้เมาขนาดนั้นนะครับผู้โดยสารก็เลยสอนกลับไปบอกทีหลังอย่าทำแบบนี้นะพี่ไม่ใช่ว่าเห็นคนเมาแล้วก็จะมาฉวยโอกาสแบบ